ในช่วงสัปดาห์หน้านะคะ จะมีมวลอากาศเย็นที่แผ่ลงมาปกคลุมทั้งภาคเหนือตอนบนภาคอีสานแล้วก็ทะเลจีนใต้ค่ะ
ซึ่งมวลอากาศเย็นระลอกนี้จะส่งผลอย่างไรบ้างกับประเทศไทยเรานะคะ
และพื้นที่ไหนที่จะได้รับอิทธิพลติดตามได้ในจับตาเตือนภัยวันนี้ค่ะ
สนับสนุนโดย อากาศเปลี่ยนแค่ไหน ความห่วงใยไม่เคยเปลี่ยน ทิฟฟี่ แผงสีเขียว ทิฟฟี่ อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา สวัสดีครับถึงเวลาของจับตาเตือนภัยในวันนี้กับผมคุปตนันพิสิทธิ์มหันต์ครับ
คุณผู้ชมครับภาพที่เห็นอยู่ด้านหลังผมนี้นี่คือภาพพายุหมุนเขตร้อนนะครับ
หนึ่งความหวังสำคัญที่จะเข้ามาเติมน้ำในเมืองของเราเพื่อที่จะต่อสู้กับฤดูแรงนี้
แต่น่าเสียดายนะครับตอนนี้ยังไม่ตรวจพบการก่อตัวของพายุดังกล่าว
แต่สิ่งที่น่าจับตามองตอนนี้ก็คือเรื่องของอุณหภูมิที่จะมีการปรับเกิดขึ้นอีกแล้วนะครับ
ปัจจัยสำคัญที่เราตรวจพบหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปก็คือบริเวณความกดอากาศสูงจากประเทศจีนนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าจะมีการแผลลงมาปกกลุ่มบริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานรวมถึงในบริเวณทะเลจีนใต้ครับ
แต่การแผลลงมาในครั้งนี้ถือว่าเป็นกำลังปานกลางเท่านั้น
จึงทำให้บริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสานตอนบนอุณหภูมิสามารถที่จะลดไปอีกประมาณ สองถึงสี่ องศาเซลเซียสเท่านั้น
ส่วนตอนกลางก็ยังคงไม่รู้สึกนะครับ
แต่ว่าสิ่งที่น่าจับตามองต่อไปก็คือช่วงสุดสัปดาห์นี้ หกถึงแปด นะครับ
จากการตรวจสอบจากระบบพยากรณากาศของเราพบว่าจะมีมวลอากาศเย็นอีกหนึ่งระลอกนะครับ

แผลลงมาในครั้งนี้ก็จะปกกลุ่มในพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน
รวมถึงในบริเวณพื้นที่ภาคกลางบางส่วนลักษณะเช่นนี้
ก็หมายความว่าจะทำให้บริเวณดังกล่าวที่ถูกปกคลุมด้วยบริเวณความกดอากาศสูงนี้
สัมผัสกับอากาศหนาวเย็นอีกครั้งก็ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ

หลังจากที่บริเวณความกดอากาศสูงดังกล่าวนั้นแผลลงมา
ก็ทำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือหรือว่ามรสุมฤดูหนาวนั้นมีกำลังแรงขึ้น

แน่นอนครับถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญเลยทีเดียวที่ทำให้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยนั้นจะมีฝนเพิ่มขึ้น

โดยจากการตรวจสอบสถานการณ์คลื่นหลังจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป
คลื่นบริเวณอ่าวไทยนะครับทั้งตอนบนตอนล่างเลยทีเดียวนะครับ
ถือว่าเป็นบริเวณที่น่าจับตามองเพราะว่าคลื่นจะสูงประมาณสามถึงสี่เมตร

คลื่นสีเขียวสีเหลืองก็คือคลื่นบริเวณ สามถึงสี่ เมตรนั้นจะปกคลุมอยู่บริเวณพื้นที่อ่าวไทยตอนล่างกับอ่าวไทยตอนบน

นี่คือภาพรวมการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นนะครับในอีกวันสองวันนี้
ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าในแต่ละพื้นที่ในแต่ละภาคนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้าง
เริ่มต้นที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ
จากการตรวจสอบพบว่าภาคเหนือเจ็ดวันหลังจากนี้เป็นต้นไป

แต่ก็จะค่อยเย็นลงบ้างในบางพื้นที่
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบสอง องศาเซลเซียตนะครับ

พบว่าหลังจากนี้เป็นต้นไปอุณหภูมินั้น
ยังคงมีการเปลี่ยนแปลงอย่างต่อเนื่องนะครับ
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ สิบแปด องศาเซลเซียตนะครับ
สูงสุดอยู่ที่ประมาณสามสิบเอ็ดองศาเซลเซียสเช่นเดียวกัน
เสาร์หน้านะครับมีลุ้นอุณหภูมิจะลดต่ำลงอย่างต่อเนื่อง

สูงสุดอยู่ที่ประมาณ สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสิบแปดองศาเซลเซียต

ประมาณ สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียต
ต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียต
วันสองวันนี้ยังคงมีโอกาสเกิดฝนในพื้นที่นะครับ

พบว่าตลอดทั้งสัปดาห์ยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง

เพราะว่าตลอดสัปดาห์ยังคงมีโอกาสเกิดฝนเช่นเดียวกันนะครับ

ต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียตครับ
ปิดท้ายที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะครับ

ท้องฟ้ายังคงมีเมฆเป็นบางส่วนนะครับแดดตอนกลางวันค่อนข้างแรงแต่ว่าหลังกลางสัป
ดาห์เป็นต้นไปฟ้าค่อนข้างโปร่งนะครับแดดอาจจะแรงเป็นพิเศษดังนั้นใครที่จะทำกิจกรรมกลางแจ้งต้องเพิ่มความระมัดระวังด้วยนะครับและนี่คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศทั้งหมดที่จะเกิดขึ้นกับเมืองไทยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปยังไงดูแล
กันด้วยนะครับผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ